ค่ะ เอาคุณผู้ชมคะเรามาติดตามความคืบหน้าของ คุณแตงโมกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ในคดีนี้มันมีความคืบหน้าในหลายอย่างหลายเรื่อง
แต่ว่าวันนี้จริงก็เป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คุณแม่พนิดาเนี่ยเดินทางไปนะคะ
ไปเพื่อไปทำพิธีเก็บอัฐิของคุณตังโม
ก็นำมาบรรจุเอาไว้เคียงข้างพ่อโส แล้วคุณแม่ก็มีการเก็บอัฐิของคุณแตงโมเนี่ยไว้ด้วย
แต่ทีนี้มันมีประเด็นด้วยเรื่องของบังแจ๊กพี่เบิร์ต
เพราะว่าคุณแม่บอกนะวันนี้ว่าบังแจ๊กเนี่ยจะเป็นหนึ่งคนสำคัญที่จะช่วยคลี่คลายคดีด้วย

ค่ะ วันนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินค่ะแม่ของคุณตังโมไปพร้อมกับ
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
แล้วคุณพระคอนเนี่ยนะก็ถูกแต่งตั้งให้ดูแลคุณแม่แตงโม
เพราะจริงคุณพระคออนนี่เขาก็เป็นแฟนสาวของคุณเต้นะ
เดินทางไปที่คริสตจักรเมธอดิสรังสิตคลองสี่ปทุมธานีค่ะ
ทำพิธีเก็บบรรจุอัฐิคุณตังโมนิดาค่ะ
ทันทีที่เดินทางมาถึงเนี่ยสื่อมวลชนก็ปักหลักเฝ้ารออยากสัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆเนี่ยในงาน แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วย
แต่คุณแม่ก็บอกสั้นนะบอกว่าเดี๋ยวขอเข้าไปทำพิธีก่อน
แล้วออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้สัมภาษณ์
เรื่องของโถบรรจุอัฐิค่ะแล้วก็ป้ายหินอ่อนติดรูปภาพ
สลักชื่อที่จะใช้ปิดหน้าช่องบรรจุอัฐิของทางทีมงานเนี่ยของคริสตจักร
เขาก็จัดการเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีการทักทายคุณแม่ว่าคุณแม่ คุณแม่เนี่ยหน้าตาดูสดใสขึ้นนะคะ
คุณแม่ตอบว่าอาจจะเป็นเพราะสีเสื้อที่แม่ใส่มาหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ดูสดใส และหลังจากนั้นคุณแม่เนี่ยก็เข้าไปทำพิธีภายในอาคารค่ะ
มีแฟนคลับของคุณตังโมด้วยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจังหวะ
เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่เช้าตรู่ มาถึงเนี่ยเข้ามาหาคุณแม่นำของฝากมาเต็มเลย
เนี่ยค่ะเนี่ยอู้นำของฝากมาให้เยอะเลย มีพานดอกไม้ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวต้มมัด ฮะ
แล้วเธอดึงเงินออกมาจากกระเป๋าเธอ หนึ่งพัน บาทด้วย แล้วมอบให้คุณแม่บอกว่าเพื่อเป็นการช่วยงาน ครับ
คุณแม่เองก็บอกขอบคุณนะขอบคุณของกินที่เอามาให้เนี่ยโอ้ยของโปรดของตังโมทุกอย่างเลย
แล้วแฟนคลับคนนี้ค่ะโอ้เขาน่าจะเป็นแฟนคลับตัวจริงเลยล่ะค่ะเพราะเอานิตยสารที่มีรูปคุณตังโมเนี่ยมาเปิดเทียบกับคุณแม่
ลองดูลองดูจังหวะนี้แล้วก็บอกแบบนี้ด้วยว่าไม่คิดว่าคนนี้เป็นแม่เพราะแตงโมสวย
นี่แหละก็ค่อนข้างที่จะเหมือนคุณแม่พอสมควรเหมือนกัน ก็สวมกอดให้กำลังใจมีจังหวะตอนกอดเนี่ย ครับ
คุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหผู้สื่อข่าวนี่โอ้รัวชัตเตอร์กันพับนะเพราะเขาพูดเยอะเลยกับคุณแม่ค่ะ
พูดแบบทั้งน้ำตาแล้วบอกให้กำลังใจคุณแม่ลองฟังละกัน

เธอบอกอย่างนี้เธอบอกคุณแม่ตอนเธอกอดนะเธอพูดไปเธอร้องไห้เธอบอกว่าอยากจะบอกให้เธอทำใจ
สักวันหนึ่งเราก็ต้องไป ทุกอย่างมันเป็นเรื่องดินน้ำลมไฟ ตัวตนไม่ใช่ตัวตน ไม่ต้องว่าใครอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปเหมือนกันค่ะ อืม อืม
บอกแบบนี้แล้วก็กอดคุณแม่อยู่นานเลยแหละ
คุณแม่ก็ขอบคุณไปนะคะทีนี้มาดูที่เรื่องของอัฐิของคุณตังโมหน่อยค่ะ
จากนั้นก็เอาไปเก็บภายในห้องเก็บอัฐิก่อน

อัฐิของคุณตังโมดูตามหน้าจอได้เลย

มีเอาไว้ที่คริสตจักรที่เอาไว้

ส่วนอีกส่วนหนึ่งให้คุณเบิร์ตค่ะ
ก็คือแฟนของคุณตังโม นั่นเองอ๋อครับครับ

ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมทอดิสค่ะ

จะมีไม้กางเขนอยู่บนตลับนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำอัฐิเนี่ยใส่

เขียนรายละเอียดวันเดือนปีเกิดและวันที่เสียชีวิต
การจากไปอยู่กับพระเจ้ามีข้อพระคัมภีร์
บันทึกเอาไว้ในแผ่นศิลา แล้วก็มีรูปของคุณแตงโมอยู่แบบนี้นะคะครับ

ส่วนในส่วนของบรรยากาศผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
พิธีก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะเพราะว่าเขาจัดเป็นส่วนตัว
มีเฉพาะครอบครัวญาติพี่น้องทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เท่านั้น ครับ
ทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ต่อยดายศเองก็มานะคะ
พี่สาวญาติญาติของฝ่ายพ่อโสค่ะ
โถบรรจุอัฐิเนี่ยนะคะนำไปตั้งไว้ที่บริเวณระเบียงอาลัยค่ะ
โซนกรปังหาเป็นช่องหมายเลขเก้านะคะ
ติดกับช่องหมายเลขสิบหมายเลขสิบเนี่ยก็คืออยู่ทางขวามือ
ก็คือพ่อโสอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็จากไปก่อนคุณตังโมเสีย
ในสองปีที่แล้วค่ะ สองปีก่อนคุณแตงโมเสียนะ ครับครับ
ช่องเก็บอัฐิที่บริเวณระเบียงอาลัยนะคะเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภท
จะมีช่องขนาดใหญ่คุณผู้ชมลองดูภาพเพราะทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีการเก็บภาพโดยรอบมาให้ดู
มีช่องขนาดใหญ่ช่องขนาดเล็กช่องใหญ่เนี่ยบรรจุอัฐิจึง
ซึ่งจะอยู่ได้ทั้งครอบครัวเลยราคาเนี่ยเราก็ไปสอบถามเนี่ยประเมินมาให้ตามนี้ ครับครับ
ก็สามหมื่นกว่าบาทถ้าอยู่แบบเป็นช่องใหญ่ทั้งครอบครัวนะคะ ช่องเล็กๆเนี่ย
ก็บรรจุได้สองท่านค่ะก็ลดหลั่นกันลงมาสองหมื่นกว่าบาท
แล้วก็จะมีค่าบำรุงดูแลรายปีอยู่ที่ปีละสี่ร้อยบาท
ญาติจะสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ก็ตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น
ช่องบรรจุอัฐิของคุณตังโมเนี่ยจะเป็นช่องขนาดเล็กนะคะ
อยู่ตรงนั้นนะที่เราเห็นอยู่ข้างพ่อโสเนอะโอ้โหไกลเด่นเลยนะคะ
หลังจากที่ครอบครัวเนี่ยทำพิธีอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
คุณแม่อะถึงเวลาแล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกนะคะว่าได้ประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์
เพื่อบรรจุอัฐิของลูกสาวเรียบร้อยแล้วสำหรับเบิร์ตเนี่ย
วันนี้ไม่ได้มาร่วมงานหรอกแต่เอาดอกไม้มาให้ตังโมตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
วันนี้ก็เมื่อกี้ได้ไปจับ ที่กระดูกเขาในโถ
แล้วก็บอกว่าขอให้เขาอยู่บนสวรรค์ยังมีความสุข
เพราะว่าน้องขึ้นไปเนี่ยน้องตอนนี้น้องมีความสุขกว่าทุกคน
ที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้แล้วก็ขอให้น้องมีความสุข
แล้วก็มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง
ทีนี้สิ่งที่คุณผู้ชมอยากรู้พี่เบิร์ตก็คงอยากรู้

โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม ที่อยู่กับบังแจ๊ก
ซึ่งมีการติดต่อกับบังแจ๊กเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมา
แม่บอกแบบนี้ บังแจ๊กรับปากแม่ว่า
จะส่งโทรศัพท์กลับมาให้แต่ไม่ได้ส่งให้แม่นะ
แต่จะส่งไปให้ใครแม่บอกเดี๋ยวเก็บเป็นความลับ
เพราะเนื่องจากมันเป็นหลักฐานสำคัญทางคดี
ถ้าเกิดว่าเก็บไว้กับแม่เดี๋ยวมันจะศูนย์หาย
และในโทรศัพท์เนี่ยมันมีหลักฐานสำคัญ
รูปภาพวีดีโอที่ถูกลบ ไปไม่ต้อง
ซึ่งบังแจ๊กกู้คืน กลับมาได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ นี่
แม่บอกต่อค่ะพี่เบิร์ตได้เห็นหลักฐานแล้ว
เห็นหลักฐานบางอย่างและพบว่า
แตงโมเสียชีวิตบนบกไม่ใช่ในน้ำ
เหรอมีหลักฐานขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิอันนี้หลายคนก็คงอยากรู้นะคะ
พอคุณแม่เปิดประเด็นเรื่องนี้และบอกว่าหลักฐานดังกล่าว
ผู้สื่อข่าวถามคุณแม่ต่อว่า
แม่ถามแม่เลยด้วยความเคารพนะ

แม่ถามกลับนักข่าวว่า ว่า
หรือมีใครเคยเจอบังแจ๊กบ้างหรือเปล่าพี่เบิร์ตเคยไหมคะ
ไม่เคยแต่ว่าได้ดูเขาวิดีโอคอลกับนักข่าวบ่อย
ค่ะและแม่ก็เลยตอบต่อว่าพอแม่ถามนักข่าวเสร็จนะ
แม่เลยพูดประโยชน์ต่อว่าดังนั้นอย่าไปตัดสินใคร
ถ้ายังไม่ได้สัมผัสกับตัวบังแจ๊กเอง

ถ้าคุณถามอย่างนี้คุณแม่จะถามคุณบ้าง

ใครได้เคยคุยกับเขาบ้าง
คือของพวกนี้นะคะเราจะต้องต้องได้สัมผัสก่อน

เขาโทรศัพท์มาเนี่ยหลายครั้งมากเลยที่คุณแม่บอก
โทษคุณแม่ก็ไม่เคยรับเลย
จนจนมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ย
ขอคุณแม่ว่ารับสายบังแจ๊กหน่อยได้ไหมคุณแม่

แต่คุณแม่ไม่รับสายเขาเลย
คุณแม่ตัดสินใจรับเพราะเขาเป็นนักข่าว
ก็เลยได้คุยกันเขาก็บอกคุณแม่มาว่า
เออข่าวน้องโมเขาเห็นแล้ว

เขาอยากจะบอกอะไรหลายอย่างให้คุณแม่ทราบ

คุยทั้งหมดก็คือเรื่องน้องโมทั้งหมดเลย
เนี่ยพอนอกจากคุณแม่จะพูดว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินใคร

อีกหนึ่งประโยคนะคะคุณผู้ชมพี่เบิร์ต
ที่หลายคนอยากรู้เลยเพราะคุณแม่เปิดมาว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดอยากจะคุยกับบังแจ๊กเลย

จนกระทั่งมีนักข่าวคนนึง
ไปบอกว่าแม่รับโทรศัพท์รับสายคุยกับบังแจ๊กหน่อย
เพราะเขามีอะไรหลายเรื่องที่อยากจะคุยแล้วมันสำคัญ
อันนี้แหละมันเป็นคำถามค่ะว่าแล้วนักข่าวคนนั้นคือใครพี่เบิร์ต เออ
นี่แหละค่ะทีนี้อันนี้คือเรื่องที่คนสงสัยกันอีกเรื่องหนึ่งนะ
จากนั้นคุณแม่บอกแบบนี้พอคุยกับบังแจ๊กมาได้สักระยะหนึ่ง
ก็คุยกันเกือบตลอดแหละแม่ก็ยอมรับ
ระหว่างการพูดคุยกับบังแจ๊ก
บังแจ๊กเคยเสนอช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคุณแม่
เสนอที่ดินหกไร่ แถวแถวสนามบินดอนเมืองให้แม่ด้วย
เพราะเห็นใจแม่ แต่คุณแม่ก็ปฏิเสธไป
เพราะที่ตนได้สัมผัสเชื่อว่าบังแจ๊กเป็นคนดี
ส่วนพฤติกรรมต่างที่ผ่านมาก็เคยรับทราบมานะ

ไม่อยากเอาเรื่องในอดีตมารวมกับเรื่องนี้
ยืนยันว่าตนเองเนี่ยตัดสินใจถูกต้องที่ส่งมือถือของแตงโมไปให้บังแจ็ค
มาดูท่าทีของสสเต้บ้าง

ที่ผมบอกว่าโพสต์อยู่พักนึงเพราะว่ามันหายไป

สสเต้บอกว่าจะแจ้งความ

ที่ไปตามถ่ายรูปเอารูปของบางแจ๊ก
มาเปิดเผยบอกประวัตินู่นนี่นั่นเนี่ย

คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยออกมาโพสต์
ปกป้องทีมงานคลี่คลายคดีแตงโม
วันนี้บังแจ๊กไปดำเนินคดี

ต่อตำรวจไซเบอร์อเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

รวมทั้งมาให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย

ซึ่งเป็นเรื่องเท็จทั้งหมดไม่ใช่ความจริงสร้างความเสียหายต่อ
แจ๊กอย่างมากแต่หลังจากนั้นโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปโดยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ นายมงคล
บอกว่าสาเหตุที่ต้องโพสต์เตือนหลายคน

ต่อว่าเนี่ยดูตัวเองหรือยัง

ที่กู้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ

ถือว่าบังแจ๊กเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยาน

ไม่มีใครกล้ากู้ข้อมูลให้แม่ไง
แล้วก็ส่งมือถือให้บังแจ๊กไง

หากบางแจ๊กเดินทางกลับมาประเทศไทย

สำหรับสิ่งที่เขาโพสต์ในวันนี้เป็นลักษณะเหมือนโพสต์เตือน
หวังว่าพฤติกรรมของทนายความบางคนที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หากยังทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่ก็จะไม่ปล่อยผ่านนะ
ส่วนสาเหตุที่ลบโพสต์เหรอเพราะว่าเป็นเพียงการโพสต์เตือนเท่านั้นไง ยยืนยันนะจะไม่มีการฟ้องสื่อเพราะสื่อถือเป็นกลางนะและเป็นพยานได้ รวมถึงได้พูด
กับคุณหนุ่มกัญชัยแล้วว่าจะไม่ฟ้องร้องอีกทั้งเขาเนี่ยก็สามารถเคลียร์คดีให้คุณหนุ่มกัญชัยได้ด้วยครับ
สิ้นสารชั้นต้นแล้วก็ไม่มีไม่มีหน้าที่แล้วใช่ไหมถูกป่ะตอนนั้นพี่

สุดท้ายแล้ว เตือนไปวันสุดท้ายนะ คือพี่รู้จักทุกคน แล้วพี่
รู้ทุกว่าทุกคนมีคดีอะไรบ้าง อย่าให้พี่ต้องต้องทำไปไกลกว่านี้เลย ทุกคนรู้ฝีมือพี่อยู่นะเออเพราะฉะนั้นเตือนเป็นครั้งสุดท้ายทุกเอ่อพิธีกรก็พี่กัญชัยตอนหลังก็คุยกับพี่ดีแล้วไม่มีปัญหาอ่าเออเอาไว้ว่าพี่
ชัยมีคดีอะไรพี่เคลียร์ให้ได้แล้วกัน มีรายงานว่ามีคนบนเรือติดต่อมาไหม ก็ให้คนอื่นติดต่อมา อืมบอกว่าจะ ให้คนอื่นนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอาจจะชื่อซ้ำกันก็ได้ เออบอกว่าจะเอาเงินมา
วางไว้บ้านพี่สิบห้าล้าน มีอะไรฝากไปถึงคนบนเรือไหมคะ ถ้ามีถึงห้าพันล้านค่อยมาคุยกัน
มีการโพสต์ข้อมูลต่างเยอะแยะเลย
แต่หนึ่งในนั้นคือโพสต์ข้อความระบุว่า
ขณะนี้ได้กู้ข้อมูลมือถือแตงโมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กำลังส่งมือถือคืนแม่แตงโม
เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีอาญาต่อไป
ส่วนใครที่ตามที่หมินประมาทหรือคุกคามชีวิตส่วนตัว
จะดำเนินคดีตามกฎหมายอเมริกาและกฎหมายไทย
และขอรับรองว่าสิ่งที่กู้ข้อมูลมือถือแตงโมมาได้
ถ้าทุกคนเห็นจะต้องตกใจแน่นอน
และเป็นรูปพัสดุสีเหลืองนะฮะที่โพสต์ออกมาน่ะ
นอกจากนี้นะครับแอดมินเพจยังได้เข้าไปโพสต์ในข้อความโดยระบุว่า
เราไม่ได้ให้ราคาบางแจ๊กนะแต่มันมีประโยคนึงที่อาจจะอธิบาย
เรื่องบางอย่างได้คำโบราณว่าไว้ดังนี้
งานสกปรก ก็ต้องให้คนโสโครกทำมันจะทำได้ดีอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
เขาโพสต์เอาไว้นะหลังจากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อหาบางแจ๊กตลอดทั้งวันนะครับ
แต่ว่าติดต่อไม่ได้ครับบังแจ๊กฮะ